ผมจะพาไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ฝ่ายปกครองเนี่ยนะของอำเภอหนองฮี
ไปจับคนที่เสพยาเสพติดได้เป็นผู้ชายอายุยี่สิบแปดปี

คุณซื้อยาบ้ามาจากไหนคุณซื้อยาบ้ามาจากไหน

พระนี่อยู่ที่ตะบนพนมไพรครับ
ไปตามจับพระขายยาบ้ากันครับ
เอามาเออ เอาไว้ เอาลง เออเดี๋ยว ค่อยๆเปิดโอ้เออนั่งลงนั่งลง น้องพี่ มีมี

มาให้หมด นี่ เอามาให้หมด เอา

เอาไม่เบิดโอ้ยเอาไปยังเงื้อเอาไม่ทีละน้อยทีละน้อยเนี่ย
จะคุยกัน เออเอาอีกเปิดเรื่องอีก

พระหนึ่งรูปอายุสามสิบปีนะครับ

บ้า สามพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เม็ด
นะอยู่ใต้โต๊ะหมู่บูชาครับ

ปัสสาวะ ผลเป็นบวกครับ

เอเย่นอีกทอดนึงแล้วเอามาพักไว้

พื้นที่นะครับซึ่งช่วง

ผู้ชายอายุยี่สิบเจ็ดปีรับ

พระรูปนี้ไปมัดหนึ่งแล้วนะครับ

นั่งลง
อยู่ไสพ่องานอยู่ไส บ่ทัน

อย่าง ลุงอันนี้เขาให้ผม

ห่อหยัง ห่อยา ยาหยัง ยาบ้า

โทรนะฮะหาชาย

ซ่อนอยู่ที่ไหนฮะนะครับ

ยนอีกหนึ่งห่อนับรวมได้ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ เมตรครับ

ที่การค้ายาเสพติดครับ ก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนนะครับ
พร้อมของกลางยาบ้ารวมกันแล้วนี่ก็ ห้าพันหกร้อยแปดสิบสี่ เมตร
ส่งพนักงานสอบสวนสพพนมไพร
ดำเนินคดีกันต่อไปครับโอ้โหฝ่ายปกครองเก่งจริงๆ